คุณผู้ชมครับข้อเรียกร้องที่ต้องการให้ยกเลิกการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่เป็นอันตรายสามชนิด
ดูเหมือนว่าจะต้องถูกยืดเวลาออกไปนะครับ
เมื่อคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่มีความเสี่ยงสูง
ที่นายรัฐมนตรีได้ตั้งขึ้นมาให้ศึกษาหาข้อมูลนั้น
ได้ขอเวลาในการที่จะไปศึกษาหาข้อมูลก่อนนำเสนอให้นายกพิจารณาในอีกสองเดือนนะครับ
ท่ามกลางข่าวลือที่ว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ที่เป็นผู้นำเสนอในเรื่องนี้จะต้องถูกปรับออกจากคอรมอ
ติดตามจากรายงานครับ ที่อยู่ในนี้เนี่ย กลายเป็นประเด็นที่มีเก้าอี้รัฐมนตรีเป็นเดิมพันเมื่อคณะกรรมการวัตถุอันตราย ส่วนมติของกระทรวงสาธารณสุข และคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้า
สาธารณสุข ไม่ให้ยกเลิกสารเคมีกำจัดศัตรูพืช ที่มีความเสี่ยงสูงทั้ง สาม ชนิด คือพาราควอต ไกลโฟเซต และคลอร์ไพริฟอส หลังเห็นว่ายังมีเห
ผลไม่มากพอที่จะประกาศยกเลิก จึงควรแค่จำกัดการใช้ ขณะที่ฝ่ายคัดค้านการใช้สารเคมี
โจมตีว่าเป็นเพราะคณะกรรมการวัตถุอันตรายบางคน

มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับเรื่องนี้
เนื่องจากในแต่ละปีมีการนำเข้าสารเคมี
กำจัดศัตรูพืชมูลค่ามากกว่า หกหมื่น ล้านบาท
และเห็นว่าการให้ตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช
เพื่อให้ได้ข้อมูลรอบด้านเป็น เพียงการ ซื้อเวลา เท่านั้น เราคิดว่ามัน น่าจะ ขัดกับมาตราห้า ซึ่ง
เรื่องราวยังถูกโยงมาถึงเก้าอี้รัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของนายนิวัฒน์สัญญกรรมธร
ผู้ที่ประกาศเจตนารมณ์ไว้อย่างชัดเจน
ว่าจะเข้ามาผลักดันให้เกิดพื้นที่เกษตรอินทรีย์

แม้ล่าสุดเจ้าตัวจะออกมาให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าว
ปรับตัวเขาออกจากคอรมอว่าเป็นความพยายามของคนบางกลุ่ม
ที่ต้องการให้ขัดแย้งกับนายกรัฐมนตรี

แต่การประกาศจุดยืนที่ผ่านมาของนายนิวัฒน์

ที่นายกรัฐมนตรีตั้งขึ้นมาหาทางออก
ยังคง เดินหน้าให้ใช้ สารเคมีดังกล่าวต่อ ระบุไว้ ว่า กรรมการ
ท้ายที่สุดแล้วนายนิวัฒน์จะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี
ตามที่เขาเคยลั่นวาจาไว้
โอ้ผมจะไปน้อยใจทำไมก็
ก็มาตั้งใจมาช่วยท่านปีหนึ่งโดยประมาณนี้

แล้วก็อยู่ข้างนอกก็ทำแบบนี้ครับ

ผมก็ลาออกจากราชการไปทำสิ่งเหล่านี้
แล้วก็ดึงกลับมาอยู่ในราชการใหม่

ถ้าต้องไปกลับไปอยู่ในฐานะเดิมเนี่ย

ที่จริงใครปล่อยข่าวก็ไม่รู้น่าขอบคุณมาก

ผมคิดว่าเนี่ยอันนี้ทำให้ผมทำงานง่ายขึ้น
ความพยายามที่จะผลักดันการห้ามใช้สารเคมีอันตราย
ทั้งสามชนิดในไทย ยืดเยื้อมากว่า หนึ่ง ปี
ท่ามกลางข้อถกเถียงของฝ่ายที่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพ

กับฝ่ายธุรกิจเคมีและภาคเกษตร
ที่เห็นว่าการใช้สารเคมียังมีความจำเป็น
เพราะสามารถลดต้นทุนการผลิตได้
แม้ว่ากว่า ห้าสิบสาม ประเทศทั่วโลก
ยกเลิกการใช้สารเคมีจำพวกนี้ไปแล้ว

และสุขภาพของประชาชน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน